คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
วงการบันเทิงบ้านเราต้องพบกับความสูญเสียหลายต่อหลายครั้งนะคะ ใช่ค่ะ
และอย่างเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะก็ต้องพบกับความสูญเสียอีกครั้งนะคะ
สำหรับการจากไปของบรมครูวงการบันเทิง
หม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล
ที่ได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดนั่นเองนะคะ ใช่ค่ะถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งของวงการบันเทิงไทยนะคะ จริงๆนะคะ
สำหรับการจากไปของหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล
หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าหม่อมน้อยค่ะ
ถึงแก่กรรมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณสี่ทุ่มยี่สิบนาที
ด้วยโรคมะเร็งปอดหลังจากที่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเป็นเวลาเกือบสองเดือนนะคะ
อายุท่านอยู่ที่หกสิบเก้าปีค่ะซึ่งวันที่หม่อมจากไปก็เป็นวันที่ผลงานการกำกับหนังเรื่องสุดท้ายของหม่อม
ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์เป็นวันแรกด้วยนะคะคุณผู้ชม
ผลงานที่รวมเอาลูกศิษย์ลูกหาทั่วทั้งวงการมาร่วมแสดงกันอย่างคับข้างค่ะ
อมน้อยได้เปิดใจสัมภาษณ์ถึงผลงานเรื่องนี้
และต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายด้วย
นี่จะเป็นผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายในชีวิตของหม่อมค่ะ และถ้าย้อนกลับไปเมื่อสองวันก่อนในรอบกาล่าภาพยนตร์เรื่องนี้เราก็ได้เห็นภาพกองทัพนักแสดงไปร่วมงานกันเยอะเลยนะคะทั้งพี่ออฟพงษ์พัฒน์ที่ได้เป็นตัวแทนของลูกศิษย์พูดถึงหม่อมน้อยด้วยด้วยนะคะ
บอกว่าภูมิใจที่ได้เป็นลูกศิษย์ของหม่อมน้อย
ในขณะที่พี่นกสินใจที่ยืนอยู่ข้างก็ร้องไห้ด้วย
เดี๋ยวเราไปชมภาพกันสักนิดนึงค่ะ
ผมรู้ ว่า ในเวลานี้ อาจารย์น้อย
อาจารย์กำลังนั่งดูนอนดู
การถ่ายทอดสด ครั้งนี้อยู่

รับรู้ด้วยว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้
ภูมิใจที่มีครูชื่อ
หม่อมหลวงพันทิวลบทิวกุลครับ
พี่นกสินใจที่ยืนข้างๆนะคุณผู้ชม

หนึ่งในลูกศิษย์แล้วก็ร่วมแสดงในผลงานชิ้นสุดท้ายของหม่อมน้อยค่ะ
คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะได้อ่านข่าว
รายการแชร์ข่าวสาวซองค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ปรากฏว่าค่ะมันเกินกั้นจริง

แล้วก็อ่านข่าวต่อไม่ไหวค่ะ
ไปชมภาพบางช่วงบางตอนกันค่ะ แอฟในฐานะหนึ่งใน บุโกะช่วยหน่อย ค่ะ ค่ะนะคะ
ก็จะมีภาพซับน้ำตา
เนี่ยค่ะหม่อมน้อยนะคะนับว่าเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าในวงการบันเทิงไทยค่ะ
มีผลงานทั้งการกำกับภาพยนตร์กำกับละคร
กำกับละครเวทีนะคะแล้วก็เป็นครูสอนการแสดงด้วยค่ะ
ผลงานมากมายนะคะได้สร้างชื่อแล้วก็แจ้งเกิดให้กับนักแสดงในวงการบันเทิงนับไม่ถ้วน
และการเป็นครูในทุกลมหายใจของหม่อมน้อย
ก็ยังเป็นข้อความที่ฝากไว้เตือนใจลูกศิษย์ทุกคนคุณผู้ชม
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะหน้าจอค่ะ
นักแสดงที่ดีควรระลึกถึงหน้าที่และความรับผิดชอบ
ที่มีอย่างสูงสุดต่อผู้ชมและเพื่อนร่วมงานทุกฝ่าย
เพราะถ้าหากไม่ตั้งใจแสดงให้ดี
ก็เท่ากับเป็นการทำลายผลงานของผู้เขียนบท
ผู้กำกับการแสดงทีมงานทุกฝ่าย
และก็เป็นการทรยศต่อศรัทธาของผู้ชม

นำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจของคนใกล้ชิด

วันนี้นะคะในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์ค่ะ
นักแสดงนะคะทั่วฟ้าเมืองไทยต่างพากันโพสต์ภาพ
แล้วก็ข้อความแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก

คือได้พูดคุยกับหม่อมน้อยตลอดนะคะ
จนกระทั่งในช่วงสุดท้ายที่หม่อมน้อยไม่สบายค่ะ
ก็ยังฝากความคิดถึงไปเลยนะคะ
ก็นับว่าเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิงจริงค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณ